นะครับของเกาหลีใต้รายงานว่า ทางสำนักงานมาตรการรับมือ
ภัยพิบัติและความปลอดภัยส่วนกลางของเกาหลีใต้
ระบุว่าตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ รายนะครับ เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะที่มียอดเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็น ยี่สิบหก ราย แยกเป็นชาวอิหร่าน ห้า นะครับ มีจีน รัสเซียชาติละ สี่ อเมริกันและญี่ปุ่นชาติละสองนะฮะที่เหลือชาติละหนึ่งก็มีฝรั่งเศส ออสเตรเลีย นอร์เวย์ ออสเตรีย เวียดนาม คาซัคส
ถานอุซเบกิสถานศรีลังกาแล้วก็ไทยด้วยนะฮะไทยเราก็เสียชีวิตหนึ่งนะครับก็อยู่ในระหว่างการพิสูจน์อัตลักษณ์กันด้วยนะครับวันนี้ก็มีพิธีแสดงความอาลัยต่างๆ
และยังต้องสืบหาเกี่ยวกับเรื่องของสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่ทำให้มีผู้คนหลั่งไหลไปที่นั่นนะครับ
แล้วก็ถึงขั้นโอละหมานแล้วก็เหยียบกันเสียชีวิตนะครับ
เป็นโศกนาฏกรรมที่ เกิดขึ้นแล้วก็เลวร้ายที่สุดในรอบ แปด ปีของเกาหลีใต้นะฮะ
ก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุเรือเซวอนล่มเมื่อปี ห้าเจ็ด ตอนนั้นเสียชีวิต สามร้อยสี่ คนนะครับ
หนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นคนไทยนะครับ ก็คือนางสาวนัทธิชามาแก้วหรือว่าน้องแบมแบมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
น้องแบมแบมเป็นชาวเพชรบูรณ์เป็นครูสอนภาษาเกาหลีใต้ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยไปเรียนต่อที่เกาหลีใต้นะครับ
แล้วก็ไปที่อีแทวรพอดีบ้านอยู่ที่หล่มศักดิ์เพชรบูรณ์นะครับ นี่ฮะน้องแบมแบมนะครับ
ทางครอบครัวตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเป็นลูกสาวคนเดียวด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะต้องกลับเนี่ยนะฮะมีนาคมปีหกหก
เพิ่งไปอยู่ได้ไม่กี่เดือนนะฮะไปเมื่อสองกันยายนนี่เองนะครับ
วันที่สองพฤศจิกายนจะครบสองเดือนนะครับ

ก็ได้ให้ทุกหน่วยงานเนี่ยประสานความช่วยเหลือไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แต่เรื่องการติดต่อรับศพกลับเนี่ย
ประสานไปยังสถานทูตของทางเกาหลีใต้นะฮะสถานทูตไทยที่เกาหลีใต้นะครับ
บอกว่าค่าใช้จ่ายในการรับศพกลับมายังเมืองไทยเนี่ย
จะมีเวลาอาจจะมีค่าใช้จ่ายถึงสี่แสนบาท ค่ะ
และต้องใช้เวลาอีก สามสี่ วันนะครับ
ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งคงต้อง
หาแนวทางในการที่จะช่วยเหลือกันต่อไป
ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สามสี่ วันนะฮะซึ่งจะได้ ได้ดำร่าง

สู่เมืองไทยแล้วก็กลับมาที่เพชรบูรณ์ต่อไป
วันนี้ก็มีญาติของน้องแบมแบมนะครับได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
บอกว่าทำไมจะต้องเป็นน้องฉันด้วยนี่นะฮะ
บอกว่ามีพี่น้องกันอยู่ไม่กี่คนในหมู่ญาติพี่น้องนะ
แล้วก็มาเสียชีวิตไปอีกแล้วอีกคนนึงนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีผู้เข้ามาแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก
ทางมหาวิทยาลัยมหาสรคามนะครับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
ที่น้องนัทธิชาเคยเรียนก็ได้โพสต์แสดงความอาลัยเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับตามเรื่องนี้ต่อหน่อยฮะ